มาดูคลิปอุบัติเหตุที่จังหวัดปฐุมธานี
ใช้สองพยางเท่านั้นในการอธิบายคลิปนี้
ว่า ยับเยินนะฮะ ยับเยินค่ะ
นี่เห็นไหมคะ
ก่อนเอาท้ายเข้าค่ะรถกระบะมีคอกเหล็กคันนี้แหละค่ะ
เห็นไหมคะโอ้โหแล้วนี่อีกมุมหนึ่งค่ะ

คนขับลงมา ไม่ได้มาสำรวจความเสียหายหรือมารับผิดชอบนะคะ ครับ
ลงมาเสร็จปุ๊บขึ้นรถกระบะคันเดิม

แล้วเดี๋ยวขับรถคันเดิมนี่แหละ

แต่ทำ ทรัพย์สิน เขาเสียหายไปเยอะนะ ดื้อเลย ใช่ค่ะ
กระถางต้นไม้เก้าอี้โต๊ะประตูบานพับพังยับ
มายังไงฮะนี่คือคำถาม
ไม่ได้รับเชิญด้วยนะคะ

กล้องวงจรปิดตีหนึ่งห้าสิบเจ็ดนาทีของวันที่๓
เกือบตีสอง ออกของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ
ใช่เกือบตีสองนะคะนี่ร้านวัฒนะอยู่ที่ปฐุมธานีนะคะ
คือเอาให้สบายใจล่าสุดคนขับรถกระบะคันนั้น
มามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ ก็ต้องก็ต้องก็ต้องมอบตัวนะมารับผิดชอบหน่อย มารับผิดชอบแล้วนะคะ
เราไปคุยกับผู้จัดการร้านร้านตรงนี้เป็นร้านอาหารชื่อว่าวัฒนะเนี่ยนะคะ
คุยกับคุณนัชระบอกว่าคนขับรถกระบะมาตกลงค่าเสียหาย
กับทางร้านเรียบร้อยแล้วก็คงไม่มีปัญหาอะไร
ความเสียหายหลักก็จะมีกระถางต้นไม้โต๊ะเก้าอี้และประตูนะคะ
มีตู้แช่ไอศครีมด้วยนะคะก็พังเหมือนกันนะคะ
คุณนัชระบอกว่าร้านเปิดมา สิบห้า ปีแล้ว แล้วปี หกหนึ่ง
ก็เคยเกิดเหตุการณ์รถกระบะซิ่งหลุดโค้งเข้ามาในร้านลักษณะเดียวกันเลย
ความเสียหายเยอะกว่านี้อีกนะคะก็เลยเป็นที่มาเห็นไหมคะ
กระถางที่วางเป็นแนวเอามากันไว้ เอามาเป็นบังเกอร์กันไว้นะคะ อุตส่าห์กันไว้แล้วนะ
เป็นเกาะกลางบังนี่แหละค่ะแต่สุดท้ายก็ไม่รอดเหมือนกันนะคะ
ถ้ารถมันมาแรงเนี่ยนะกระถางก็อาจจะเอาไม่อยู่
ไม่อยู่เห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่นี่ แต่ก็อาจจะบรรเทาความรุนแรงได้บ้างนิดหน่อย
ใช่ค่ะอาจจะซับแรงไปได้นะคะทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้นะคะ
ก่อนจะถึงร้านวัฒนาเนี่ยมันเป็นทางโค้ง เป็นทางโค้งแล้วน่าจะหลุดโค้งออกมานะคะ ครับ
ตรงนี้ก็คือทางโค้งริมถนนสามสี่ห้าตำบลบางภูนอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
เพราะฉะนั้นแล้ว เห็นโค้งก็เบาหน่อยเบาได้เบานะคะไม่งั้นอาจจะเสียทรงแล้วกลายเป็นอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
อาจจะแข่งอาจจะซิ่งแข่งกันมา

หลุดโค้งก็เลยตูดปัดน่ะ
มันสะบัดก็เลยตูดเข้าร้านแบบนี้นะฮะ